ไปดูห้างที่ขอนแก่นเนี่ยนะคะ
เป็นช็อปที่ขายพวกเสื้อผ้ากีฬา
มีผู้หญิงหน้าตาดีคนนึงเขาใส่หมวกแก๊ปคุณผู้ชม
แล้วก็เข้าไปขโมยเหมือนกับเสื้อแจ็คเก็ตเสื้อกันหนาวเนี่ย
ค่อยม้วนแล้วก็แอบเอาใส่กระเป๋าออกไป
มูลค่าเนี่ยนะคะสองตัวเกือบ ห้าพัน บาท
แต่กล้องวงจรปิดเนี่ยสามารถจับภาพนี้ไว้ได้นะคะ

ใส่เสื้อคลุมสีเทาใส่หมวกแก๊ปสีดำ
แล้วก็เขาปลดออกมาจากไม้แขวนแล้วนะ

แล้วค่อยม้วนชัดเลยเนี่ย

แล้วม้วนเสร็จปั๊บเดี๋ยวคุณผู้ชมดู

ถือไปแบบเนียนเดินไปแบบหน้าตาเฉย

แต่คือเขาก็ม้วนให้เล็กกว่า
ถ้าเกิดไม่ม้วนไงแล้วก็ไปตรงมุมนู้นแล้วค่อย

คลิปนี้ความยาวประมาณสัก ห้าสิบห้า วินาที
ก็เห็นพฤติกรรมทั้งหมดเลยค่ะคืออาศัยจังหวะที่ไม่มีคนก่อเหตุ
ผู้ใช้เฟซบุ๊คชื่อสัญชัยมีการโพสต์แล้วก็แชร์ข้อความ
ระบุเป็นแคปชั่นเขียนว่าขโมยสาวสวย
คนขอนแก่นระวังทรัพย์สินของท่านนะครับ
ทีนี้ผู้สื่อข่าวก็เลยติดต่อไปเลยค่ะไปคนที่โพสต์คลิปเนี่ยนะคะ
ก็บอกว่าเหตุการณ์ดังกล่าวเกิดขึ้นประมาณสักสี่โมงเย็น
ของวันที่ หก ธันวาคมที่ผ่านมา เกิดในแผนกขายชุดกีฬาในห้างสรรพสินค้า
รวมแล้วเกือบ ห้าพัน บาท ตอนนี้แจ้งตำรวจสภ.เมืองขอนแก่นแล้วนะคะ
ช่วยติดตามตัวมาดำเนินคดีตั้งแต่วันที่เกิดเหตุ
แล้วที่นำมาโพสต์แบบนี้ต้องการให้คนที่รู้จักเนี่ย
แจ้งเบาะแสมาหน่อยเป็นการเตือนภัยกับร้านค้าอื่นด้วย
ให้เพิ่มความระมัดระวังเพราะว่าขนาดห้างใหญ่
ที่มีกล้องวงจรปิดมีระบบรักษาความปลอดภัยอย่างดี
ก็ยังสามารถขโมยไปได้นะคะ
ค่อยพ้นสายตาหรอกนะกล้องวงจรปิดเขาปิดไปทั่วแล้ว นอกจากกล้องวงจรปิด

แต่ก็อันนี้ไม่รู้ว่ากรณีนี้ยังไงเหมือนกันนะคะ